ตอนนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูพิธีกรรมบวชหน้าที่หาดูได้ยากนะ
เขาจัดขึ้นกลางน้ำที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ว้าวดูค่ะ
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
อยู่ครบรอบใช่ไหมคะแต่เสมาแบบนี้คือเสมาน้ำค่ะ
เป็นการสร้างแบบคติมอนนะคะทำมาแต่โบร่ำโบราณแล้วค่ะ
ทำแบบนี้นะคะเพื่อเป็นการชำระสมณวงศ์ทางด้านพิธีกรรมและวินัยสงฆ์
อุทธกะศรีมาหน่อยนะคะเป็นภาษาบาลีหรืออีกคำนึงยาวกว่านี้
ก็คืออุทกุกเขปสีมาค่ะอย่างที่อธิบายไปเลยค่ะว่ามันเป็นเสมาที่กำหนดขึ้นในเขตน้ำ
อีกคำนึงอีกคำนึง อพัทธศรีมาค่ะ ก็คือ เออ
พัทธศรีมาเนี่ยเป็นเขตที่กำหนดขึ้นที่เอาไว้สำหรับชาวบ้าน
เป็นการแบ่งเขตแหละพูดง่ายสำหรับการแบ่งเขตในการบอกว่านี่คือเขตพระ
นี่คือเขตชาวบ้านเนี่ยเขาสามารถใช้ตัวกำหนดได้หลายอย่าง
เช่นน้ำก้อนหินไม้จอมปลวกหรือเส้นทางก็แล้วแต่นะคะ
ซึ่งบริเวณไหนที่มีการกำหนดเขตเอาไว้แล้วเนี่ยก็จะต้องเป็นพิธีที่เรียกว่าเป็นเขตมงคล
เป็นเขตที่เป็นเขตที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะซึ่งการบวชในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการบวชในเขตน้ำ
เออแล้วไม่ค่อยมีด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็สร้างในเขตดินปกติทั่วไป
ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเห็นอะไรที่มันน่าสนใจแบบนี้ก็เลยนำมาฝากกันนะ
อนุโมทนาบุญกับพ่อนาคด้วยนะคะ แล้วขอบคุณเจ้าของคลิป ติ๊กต็อก คุณบุ๊กศักรินค่ะ